พาไปดูกันที่คดีขโมยรถจักรยานยนต์ค่ะ คดีนี้ตำรวจสภบ้านบึงที่ ชลบุรีเนี่ยครับ
วบตัวได้ทันควันเลยนะคะตามจับตัวได้ถึงห้องเช่าเลย
แล้วก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของกลางในจอดอยู่ด้วยเจ้าตัวยังไม่ยอมรับสารภาพนะ
บอกว่าทำไปเพราะว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วก็มีกุญแจคาอยู่อยากได้
ก็เลยขโมยไปก็เลยขับออกไปแล้วกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
จับได้ชัดเจนมัดตัวแน่นแน่นมากมากด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ครับ
เป็นภาพที่วงจรปิดจับภาพได้นะคะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายสวมเสื้อยืด
กางเกงขาสั้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบนทางเท้า
แล้วก็ถอดหมวกกันน็อกแล้วก็เดินเข้าไป อืม
ไม่ใช่แค่กล้องตัวนี้ตัวเดียวนะเดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูต่อนะคะ
เห็นหน้าชัดเจนเลย เห็นหน้าชัดเจนที่บันทึกภาพผู้ชายคนนี้ได้
เขาเดินไปหลายจุดอะนะฮะเดินไปตามจุดต่าง
ขณะที่รถจักรยานยนต์สีแดงเป็นคันที่เขาขโมยมาด้วยเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะคันนี้นะคะ จอดอยู่ด้วย จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาในพื้นที่
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ทันควันเลยนะคะ
คนผู้ชายที่ก่อเหตุคือนายเฉลิมศักดิ์โรจนสกุล
อายุ สี่สิบห้า ปี จับได้พร้อมของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงที่จอดไว้ในห้องเช่า
ก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาสารภาพว่าวันเกิดเหตุเขาดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมา
เมาได้ที่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาซื้อกับแกล้ม
เห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ล่อตาล่อใจซะจริงๆเพราะว่ากุญแจก็เสียบคาอยู่
อยากได้ไงก็เลยขโมยไปซ่อนเอาไว้ในห้องเช่า
จากนั้นก็เลยเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้มาส่งเพื่อขี่รถตัวเองเนี่ยกลับบ้านอีกทีหนึ่งครับ
อ้างค่ะทำไปเพราะว่าเมาหากย้อนเวลาได้จะไม่ทำ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะคะ ลัก ทรัพย์เออแล้ว ดูรถ

เออนะคะก็เลยก่อเหตุซะเลยนะคะ

น้องเนี่ยเล่าบอกว่าจอดรถเอาไว้หน้าร้านเนี่ยตรงข้ามตลาดวิดิตชัย

ทุ่มกว่าออกมาอ้าวรถหายไปแล้ว
โชคดีนะคะที่ตำรวจตามจับคนร้ายได้รวดเร็ว

แต่ว่าเตือนน้องไว้ด้วยนะคะว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อย่าไปเสียบกุญแจคาเอาไว้

คือน้องเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
บอกเขาไม่ได้เสียบกุญแจคาไว้ อ่า

เขาดึงกุญแจออกจากรถของเขาด้วย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากุญแจตกหรือเปล่า
แต่ตามที่ผู้ต้องหาบอกว่ามีการเสียบคาไว้

รอการสอบสวนต่อว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าโชคดีจริงที่ได้รถกลับคืนมานะคะ

ฉะนั้นล็อกได้ล็อกให้หนาแน่นที่สุดนะฮะ
เขาบอกเอาโซ่ล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งก็ดี